สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ให้เยอะ สด
ใหม่จริงวันที่สองสตูใหม่ สตูดิโอใหม่นะฮะ
วันนี้เขาบอกเป็นสตูดิโอที่ทันสมัยที่สุดในเอเชีย

มุมรายการของเราก็เปลี่ยนไปนะท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะ

อืมมาตั้งแต่เมื่อวานคุณกัญชัยและคุณออน

ใช่วันนี้มาประเดิมมาประเดิมครั้งที่สองเรียกว่าประเดิมไหม
กล้องกลางนี่แบบว่ามีกล้องแบบเป็นแบบกล้องเคนมียกมีอะไรแบบนี้ด้วยนะ

เป็นข่าวที่ชาวบ้านอย่างพวกเราที่ต้องเดินถนนเนี่ย

เพราะว่าฟุตบาทนั้นไม่ใช่เรื่องปลอดภัยเนี่ยรู้กันมานานแล้วแต่ตอนนี้มันเกิดเรื่องค่ะ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้ใช้ทวิตเตอร์
เห็นมอเตอร์ไซค์ที่ขับบนทางเท้าชนเด็กนักเรียนบดินทร์สาม
ไม่โอเคมาก ๆ ชนต่อหน้าต่อตาที่ปากซอยลาดพร้าว หกสิบเก้า
ซึ่งอันนี้นะคะพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเด็กนักเรียนได้รับบาดเจ็บช่วงสะโพกและมีแผลถลอกที่ขา
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลทั้งนี้สนโชคชัยก็เตรียมดำเนินคดีกับ
ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ข้อหาผิดพรบทางบก ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท

ส่วนพรบเกี่ยวกับความสะอาดบนทางเท้าอัตราปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท บาทโทษ
โดยที่อยู่ระหว่างหารือกับกรมการขนส่งทางบกเพราะว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องมาตลอด
ทางตำรวจก็ยอมรับว่ามีข้อจำกัดเนื่องจากตำรวจไม่มีกำลังดูแลทั่วถึงในช่วงเวลาเร่งด่วน
ก็ฝากถึงผู้ใช้รถใช้ถนนให้เคารพกฎจราจรอย่าไปฝ่าเลยค่ะมันไม่เคารพ
ช่วงเช้ามักพบผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าเนี่ยไม่เป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะฮะ
โดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นแล้วก็อย่าหวังว่าการทำรอบรับส่งผู้โดยสารเท่านี้
มันจะเป็นความจำเป็นจนกระทั่งลืมเรื่องกฎจราจรก็พูดไปเถอะนะฮะทำไมจะไม่รู้
แต่ก็ตั้งใจฝ่าฝืนนั่นแหละเออผู้เห็นเหตุการณ์นะครับเป็นการก่อสร้างรถไฟฟ้าบริเวณนั้น มันทำอะไรไม่ได้
บอกว่าขณะที่เด็กนักเรียนกำลังจะเดินกลับจากโรงเรียนพร้อมเพื่อน
ก็ต้องข้ามรั้วเพื่อเดินตรงไปยังฟุตบาทแล้วก็เดินตรงต่อไปที่ป้ายรถเม
ก็อยู่บนทางเท้านี่แหละค่ะจังหวะนั้นรถจักรยานยนต์ที่ลักไก่ขับบนฟุตบาท
วิ่งสวนมาด้วยความเร็วพอเด็กเรียนก้าวลงจากรั้วก็ชนกับรถอย่างจัง
ทำให้ทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งเด็กเนี่ยล้มไปทั้งคู่อย่างที่เห็นในภาพนี้นะฮะ
ตะก้าหน้ารถเนี่ยยุบเลยนะส่วนเด็กนั้นนอนคว่ำเลยตรงหน้าฟุตบาทเจ็บขนาดนั้น
บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เห็นทุกวันมักง่ายมาก

บางวันก็ต้องหลบทั้งที่เอากลวยมาตั้งแล้วว่าห้ามผ่าน

อยากฝากไปถึงผู้ขับขี่ทุกคนว่าอย่าใช้พฤติกรรมมักง่ายแบบนี้เลย
มันอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเองและผู้ที่สัญจรบนทางเท้า

เช่นเดียวกับแม่ค้าที่ขายของในฟุตบาทนะคะ
ก็บอกว่าเห็นทุกวันเห็นมากเลย
ช่วงเช้าและเย็นหลังเลิกงานเนี่ยขึ้นฟุตบาททีเป็นสิบสิบคัน
ไม่กล้าเข้าไปห้ามกลัวมีเรื่อง
บางครั้งนะตัวเองเนี่ยอยู่บนทางที่ถูกต้องของตัวเองก็ถูกบีบแต่ไล่
อยากฝากให้หน่วยงานในพื้นที่เข้ามาดูแลให้มากกว่านี้
เขาก็รับเรื่องนะคะรับรู้กันนะคะว่าอย่างไรก็ตามกรทมก็แจ้งมาว่า
วดขวัญทุกวันนะคะจะปรับก็แทบทุกวันเลย
แต่ตอนนี้ก็บอกประชาชนว่าถ้าหากว่าเจอผู้ฝ่าฝืนเนี่ย
จะดำเนินการจับปรับพร้อมกับออกใบเสร็จ
แล้วก็ออกไปเสร็จทันทีเลยนะตรงนั้นเลยปรับทันทีเลยเนี่ยนะคะ
ซึ่งตรงนี้เราสามารถจะแจ้งไปได้ตามนี้นะฮะ

เอาอีเมลอีเมลขึ้นแล้วเย่
มา อ่ามายังยังไม่มาใช่ค่ะ
ส่วนสายด่วนสำนักเทศกิจนะคะ

ยาวศูนย์สองนี่สี่หกหก สี่หกห้าหกหกสี่สี่ ยาวเหลือเกิน

ส่วนปรายศนีย์อุตส่าห์มีให้นะคะจ่าหน้าซอง

สำนักเทศกิจเลขที่หนึ่งถนนเทศบาลสายหนึ่งแขวงวัดกัลยา

หนึ่งศูนย์หกศูนย์ศูนย์ หรือว่าฝ่ายเทศกิจนะคะ เข้าไปถามเลยได้หมดนะคะ
สำนักเขตโทรไปเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบรู้
แต่ช่วงนี้ก็เข้าใจนะในฐานะตัวเองใช้มอเตอร์ไซค์ทุกวัน
พี่ก็ นั่ง มอเตอร์ไซค์ มา ขึ้นคนนี้ขึ้นบ่อยมากเพราะว่าทำงานบางทีกว่าจะมาถึงตรงนี้เนาะ เธอ ก็ต้องขึ้นเธออย่าบอกเธอ ขึ้นนะ แต่ก็โอ เค
ถ้าสมมุติวันนี้ถนนทุกจุดเกือบถนนกรุงเทพร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
กรุงเทพตัวชั้นใน หกสิบเปอร์เซ็นต์ทำรถไฟฟ้าหมด
เพราะฉะนั้นมันเจอปัญหารถติดวันนี้ต่อให้คุณจะเผื่อเวลายังไงเนี่ยมันไม่ไหวอยู่แล้ว
แต่ขณะเดียวกันวันนี้มอเตอร์ไซค์มันกลายเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญกว่า
สำคัญกับรถยนต์อีกรถยนต์มีไว้เท่ไว้หาที่จอดรถไม่ได้
แต่วันนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่ง

การขับขี่บนทางเท้าเนี่ยหนึ่งผิดกฎหมาย

แล้วสองเนี่ยคุณเอาเปรียบสังคม

ไปแก้สันดารซะหน่อยนะพวกนี้อย่าไปทำ
นะผมผมไม่ได้พูดหยาบคายนะ

มนุษย์เนี่ยต้องขัดเกลากันด้วยจริยธรรมของตนนะนะ

ถ้าลูกหลานของท่านโดนชนบ้างจะเป็นยังไงนะ
มันขุดยากกว่าสันดรนะสันดานมนุษย์เนี่ยนะครับขอบคุณนะครับ
สันดานเนี่ยมันขุด ยากกว่าสันดอนค่ะ เข้าใจ คือถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุก็ ซิกแซกกันอยู่อย่างเงี้ยแต่วันนี้พอเกิดอุบัติเหตุ

เป็นคนจนคนรวยหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนต้องการเวลา
ฉันเห็นคนใส่ชุดลาตรีขึ้นอยู่ที่ถนนสุขุมวิท
ทุกวันนี้เมื่อก่อนเมื่อก่อนคนจะขึ้นมอเตอร์ไซค์จะต้องหลบหลบซ่อนๆอาย
ทุกวันนี้ไฮโซทุกคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมอเตอร์ไซค์หมด

มันกลายเป็นแบบว่าคุณไม่สามารถอยู่บนท้องถนนได้ทีละ สามสี่ ชั่วโมง
แต่จริงบางทีการขี่บนทางเท้าก็อาจจะต้องเรื่องนี้ต้องระวังจริง
เพราะบางทีคนสัญจรอย่างนี้คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามากันเยอะเลย
บอกว่าเดินอยู่บนทางเท้ายังต้องกลัว

จะโดนแบบมอเตอร์ไซค์เฉียวชนหรือเปล่าทั้งที่เป็นทางเดินของคน
มันทางเท้ายังพอเข้าใจนะแต่แบบว่ามันน่าจะผิดจริง
โดยเฉพาะถ้าสมมุติคนละครึ่งทางบนทางเท้า
ถ้าสมมุติ มันไม่ จำเป็นมันไม่มันผิดอยู่แล้วพี่แต่เขามีความจำเป็นอะไรต้องขึ้นทางเท้า ผิดอยู่ แล้ว
เพราะว่าบนทางถนนมอเตอร์ไซค์ก็ขยับไม่ได้
ไม่ใช่เฉพาะรถรถเนี่ยคือจอดเฉยมอเตอร์ไซค์ขยับไม่ได้
นี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต่างคนอย่างที่เขาพูดนั่นแหละ
เมื่อกี้คุณอัศวินเขาพูดว่าอยู่ที่สันดาน สันดอนเนี่ยมันขุดได้
แต่สันดารเนี่ย ว่า กันไป นี่ขับย้อน เรื่อง ปกติ
ขับย้อนสอนนี่อันตรายหนักมากเหมือนกัน
เราสังเกตว่าแม้กระทั่งสมุทรประการเนี่ยยังไม่หนักเท่ากรุงเทพชั้นใน
เนี่ยเขายังบอกเขาเห็นเป็นเรื่องปกติเลยเห็นไหมล่ะ
อีกหนึ่งเรื่องทุกวันนี้มันมีเหตุการณ์อะไรแปลกให้เราเล่ากันทุกวัน
ปกติจะต้องไปขโมยเห็นไหมมุกดาหารเมื่อวันก่อนเห็น

เมื่อวานเล่าไปแล้ว ขโมยแล้วไปไหนไม่ได้ ที่แบบว่า
ไหนไม่ได้เหมือนแบบว่าวันนี้เข้ามาสัมภาษณ์ไง

ก็มุกดาหารถ้าสมมติคุณย้อนกลับไปดี
พญานาคตรงนั้นเป็นจุดที่ดุที่สุดอยู่แล้ว
ครั้งหนึ่งตอนสร้างสะพาน วัดสวยมาก
ตรงสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวอะ

แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เอาทีมญี่ปุ่นเนี่ยเพื่อที่กู้เครนคือเครนตรงนั้นเป็นเครน
ที่แบบว่าเคนมันมูลค่าหลายร้อยล้าน
ใต้ใต้ใต้ตรงจุดสร้างสะพานเนี้ย จนถึง เจอไหม
ทุกวันนี้ญี่ปุ่นก็ขนทีมกลับบ้านไปเลยไม่เอา
ไม่เอาเค จนถึง วันนี้เขาก็ยังไม่พูดว่าเขาเจออะไร ยกยกกลับไปหมดอะ ตอนนั้นเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง ไม่เอากลับก็ได้ ลงไปแล้ว เจออะไร แล้วสะพานสร้างได้ไหมเนี่ย ในที่สุด เป็นคนไทยสร้าง ในที่สุดก็สร้างได้ก็ กว่า กว่ากว่าจะเสร็จ
ต้องไปเอาแรงงานผ้ามงผ้ามาอะไรมาสร้างกัน

คือญี่ปุ่น ก็ กลับบ้านก่อนอะ อืมอ้าว แต่ น่ากลัวมากเลยเนาะ
อีกหนึ่งสิ่งทุกวันนี้เป็นข่าวที่เรียกว่าแปลกก็แปลก

เตือนภัยระวังชาวพานทอง
ผู้หญิงคนนี้นะฮะได้มาทำผมตั้งแต่เช้า

พอเสร็จบอกเอ้ยแป๊บนึงนะ

พอเผลอปุ๊บขี่รถย้อนสอนไปอย่างรวดเร็ว
วันแรกเราคิดว่าโอ้นางคงไปเอาที่บ้าน
แต่นางโกเว้นก่อนหายแล้วหายเลย
ว่าเนื่องจากถูกผู้หญิงเข้ามาทำคิ้ว
คิ้วนางทำคิ้วทุกวันนี้เขาจะมีการสักคิ้วเท้าบ่อนอะไรอย่างนี้
แต่ก็บอกว่าเอาอีกแล้วลืมเงินไว้บนรถอีกแล้ว
อ้างว่าไปหยิบเงินบนรถมอเตอร์ไซค์สุดท้ายก็หนีไปอย่างรวดเร็ว
ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่พบว่าเป็นร้านทำผมชื่อว่าร้านอ้อซารอนนะ
พบนางสาวชุติการเนี่ยพิพาคำเนี่ยสามสิบเก้าเป็นเจ้าของร้านเล่าว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นหญิงสาวขี่รถจักรยานยนต์สีน้ำตาลขาว
เชื่อไหมนางตื่นมาทำผมตั้งแต่หกโมงเช้า
มาขอแล้วเป็นลูกค้าเจ้าแรกมาประเดิมอะคุณคิดดู
ก็อยากทำเนอะ เจ้าของร้านดีใจสิเธอ
ต่างจังหวัดมีคนมาทำมาทำสีผมเนี่ยน่าจะได้เงินเป็นกรอบเป็นกรรมเพราะสาร
คงได้ไม่เท่าไหร่นะครับแล้ว
ก็ถือว่าเป็นการประเดิมร้านจึงเปิดร้าน
ผู้ก่อเหตุก็เลือกยี่ห้อที่มีราคาแพงที่สุด
ราคาแพงที่สุดของในร้านก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

เอานะเช้าช่วยกันเหลือ หนึ่งพันสองร้อย
ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงเก้าโมงเช้า
นางนั่งทำผมผู้ก่อเหตุเนี่ยมีท่าทีแปลกๆว่ะ
เดินออกจากร้านแล้วก็ไปคล่อมรถจักรยานยนต์
อุบายว่ารอเพื่อนมาทำผมอีกคนนึง

แต่พอเจ้าของร้านเผลอไปเก็บข้าวเก็บของปุ๊บ
นางขี่รถจักรยานยนต์หนีไปเลยค่ะ

นางย้อนสอนปรากฏว่าอีกวันหนึ่ง

นางคงอยากสวยอะสักคิ้วหน่อย

อยู่ตรงถนนเส้นพานทองโรงนาเนี่ย

เจ้าของร้านก็พาไปชี้จุดกล้อง
แต่ที่นี่มีกล้องวงจรปิด
จับภาพผู้หญิงก่อเหตุกำลังเดินออกจากร้าน

เจ้าของร้านบอกพันเดียว พันเดียว
ผู้ก่อเหตุเลยตอบตกลงจึงทำการศักดิ์ทันที

ตนก็บอกว่ารอให้หมึกเข้าที่ก่อนนะ

ผู้ก่อเหตุบอกเอาดีพี่เดี๋ยวไปรอตรงรถแล้วกันหนูจะไปเอาเงินมาจ่ายพี่ด้วย

เออไม่น่าจะเชื่อไม่น่ายอม
เริ่มงง คิดว่ามีพิรุษเจ้าของร้านก็เลยเดินตามออกมา
พอเห็นขึ้นคล่อมรถเท่านั้นแหละ ถามว่า รู้เลย
พี่จ่ายเงินหรือยังอะ ผู้ก่อเหตุเอาเดี๋ยวไปเอาเงินที่ห้องก่อนเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
ไปเอาเงินที่ห้องก่อน นะเพราะฉะนั้นวันนี้เห็นไหมฮะว่าโจรมันมาแบบทุกรูปแบบจริงๆ ชัด
อย่าไปเรียกเป็นโจรเลยบางทีอยากสวยแต่ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนทำ
แต่ขณะเดียวกันมันเป็นการเบียดเบียนเหมือนกันนะมันเป็นการเบียดเบียนเพราะฉันอยากฝากเตือนทุกคน

แต่รูปชัดมากนะ ร้านที่สองเนี่ย นะฮะ โอ้โหนอนทำอยู่เนี่ยชัดหน้าเห็นเต็มเต็มเลยอะคุณดู นี่ถ้าจับไม่ได้หรือไม่มีนะป่านนี้เวียนทำอะไรสักคิ้วทำสีผมเดี๋ยวต้อง ไปมา สหน้า อ่า อ่าอ่า ต่อเล็บ ดูดสิว เดี๋ยว ทำเล็บทับเล็บ เล็บเล็บ เล็บเล็บ เดี๋ยวมีนวดหน้าหน่อยเนาะ ดูสิ ในขณะที่เราเล่าเล่าข่าวกันนี่ก็ขับรถ โอ้ย
สอน อะ อันนี้ อันนี้ขับรถย้อนสอนในขณะที่เราเล่าดูดูไลน์สิฮะว่ามีหมดทุกจุดว่าการขับรถย้อนสอนเป็นเรื่องปกติของกรุงเทพมหานครไป ไลน์ นะ อันนี้ตั้งใจหนี
แล้ว เมื่อกี้มีคนนึงเขาบอกที่มดดำพูดอะว่าทำไมบนถนนก็ซิกแซกได้ทำไมต้องขึ้นบนฟุตบาทรถดำเขาเจอซิกแซกไม่ได้รถเต็ม เขา มันก็เต็ม

ทำไมถ้าสมมุติเอาจริง ทำไมต้องทำ
เมื่อเมืองไทยเป็นเมืองมอเตอร์ไซค์
เรายังมีเลนส์ปั่นจักรยานเลย
ไม่ได้ปั่นหรอกครับมีแต่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไป ที่ลาดพร้าวต้อง ใช้มอเตอร์ไซค์ละอืมนะเอามาอีกหนึ่งข่าว
ค่ะพี่เชื่อเรื่องของอาถรรพ์กัญชาผสมขี้หูไหม?
เขาบอกว่ากินไปแล้วมันจะทำให้มันเสียสติ
คือเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่นางสาวนุชานะคะเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีไปแจ้ง
บอกว่าพี่ชายของเขาชื่อนายเสมา
หายไปจากบ้านเลยนะที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนทบุรี

แล้วก็มีผู้คนพบเห็นบอกว่าไปอยู่แถวชายทะเล
บริเวณจุดใกล้เคียงตำบลปากน้ำ

นายวิวัฒน์ชาวสวนหัวหน้าเจ้าหน้าที่กู้ภัย
มูลนิธิสว่างพรกุศลจุดปากน้ำระยอง

เขาได้รับแจ้งจากนางสาวนุชานะคะ
บอกว่าพี่ชายหายมาจากบ้านที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็มีคนพบเจอว่าอยู่บริเวณจุดปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ตนก็พร้อมกับเจ้าหน้าที่ไปตระเวนดูที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ที่ชายหาดก็พบกับชายคนดังกล่าวตามที่แจ้งไว้เลย
ที่บริเวณตลาดขายอาหารทะเลสดชุมชนเก้ายอด
ก็ได้แจ้งกลับไปที่นางสาวนุสาบอกว่าพบตัวแล้ว
จากนั้นก็ทำการช่วยเหลือคือการหาข้าวหาน้ำหาอาหารปลาอะไรให้กิน
แต่ว่าชายคนดังกล่าวนั้นปฏิเสธ
ไม่พูดอะไรไม่รับอะไรทั้งนั้นค่ะ
จะขอนั่งชมทะเลเพียงอย่างเดียว
ตนกับเจ้าหน้าที่ทุกคนก็เลยใช้วิธีการโอเคงั้นไม่เป็นไร
นั่งเฝ้าผู้ชายคนนี้เอาไว้สามชั่วโมง
ก่อนที่ญาติจากจังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะคะจะมาถึงจังหวัดระยอง
ต่อมานางสาวนุสาก็เดินทางมาถึงจังหวัดระยอง
พร้อมกับนางส่งเสริมวัยเจ็ดสิบหกก็คือเป็นคุณแม่นะคะ
ก็รีบเดินไปหาชายเร่ร่อนคนนั้นด้วยความดีใจ
แต่ปรากฏว่าชายหนุ่มคนนี้เนี่ยไร้ความรู้สึกมาก

เดินกลับมาขึ้นรถของน้องสาวแล้วก็แม่
ก็คือมาแต่โดยดีนะไม่พูดอะไรนิ่ง
โดยไม่พูดอะไรออกมาแล้วก็ไม่มีท่าทีของความรู้สึกอะไรเลย

นางส่งเสริมผู้เป็นแม่ก็เลยบอกว่าชายเร่ร่อนคนนี้เนี่ยชื่อนาย
เสมาอายุห้าสิบหกปี
หายออกจากบ้านที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีได้ประมาณสามเดือนแล้ว
เขาบอกว่าปกติเนี่ยเขาก็หายจากบ้านในลักษณะนี้
แต่ไม่เคยเกิน สองถึงสาม วันก็กลับมาบ้านแล้ว
แต่ครั้งนี้หายไปนานเกือบสามเดือนด้วยกัน
ทุกคนก็ตามหาแจ้งความ
แจ้งคนหายกันนานมากอะนะคะ
ตามหาตามโรงพยาบาลต่างก็ไร้วี่แวว
จนล่าสุดเนี่ยนี่เลยไปพบที่ระยอง

ลูกสาวหรือน้องสาวของนายเสมาก็ประสานมายังเนี่ยนะคะ
กู้ภัยสว่างพรกุศลที่จังหวัดระยอง
สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกชายนางส่งเสริมผู้เป็นแม่

ปกติเขาเป็นชายที่มีสติครบสมบูรณ์
ไม่มีปัญหาอะไร เลยนะคะเหมือนคนอื่นๆ ปกติเลย ล่าสุดเนี่ยเขาไปสูบกัญชากับเพื่อนที่เป็นคณะลิเกหนึ่งแถวบ้าน หลายสิบปีก่อนนะพี่นะตั้งแต่ที่เขาอายุได้ แต่ดูสภาพ ที่เจอนี่ไม่เลยนะเออแล้วไง
ลูกชายต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่สูงสิงกับใครรู้สึกสันโดษมากๆไม่ไม่เข้าหาใครเลยตนก็รู้สึกเศร้าใจพาไปหาหมอไปรักษาแต่ก็ไม่มีทางรักษาหายบอกว่าเป็นโรคกรรมที่เขาอาจจะมีมาแต่ปางก่อน หา หมอก็คือคือคือเขาเขา เขาเชื่อ กันว่าเชื่ออาถรรพ์ว่ากัญชาผสมขี้หูคือ สูบกัญชากับขี้หูลิเกนี่ขี้หูของใครจะทำให้เสียสติ
คนที่ให้เขากินต้องการอะไรต้องการให้เขาเป็นบ้า
ใช้คำว่าถูกแกล้งคุณแม่เขาบอกอย่างนั้น ต้องเป็นลิเกด้วย เขาบอกว่าสุไม่ไม่ต้องเป็นลิเกหนูว่าหมาย

พูดตรงไปหนองคายกลับมา
ปกติเวลาตัวเองไปตัวเองไปต่างจังหวัดเนี่ยอยากจะกลับแต่บ้าน

ครั้งนี้ไปแบบปุ๊บฉันบอกฉันอยากจะลางานทุกอย่างอยู่ที่

กลางคืนอากาศหนาวอากาศดีกว่าฮ่องกงอีกอะ
นี่ไง ช่วงหน้าช่วงหน้า
มาดู สิบสอง จังหวัดอุณหภูมิต่ำสุดในประเทศไทย

อ้าวกลับมาค่ะ กลับมากันนะฮะ

ไม่ใช่หนาวพี่มัน อากาศเย็น เย็น

กลางวันก็แบบว่าประมาณสักยี่สิบกว่าอะไรอย่างนี้

ในขณะที่แบบว่าลงเครื่องบินมามองหน้ากับลูกน้องทุกคนแล้วบอก
เรากลับมากันทำไม อ้าว
กลับมาทำงานต่อค่ะ คือ
จังหวัดบึงกาลนะฮะวันนี้มีลมกระโชกแรง
อากาศใช้คำว่าหนาวเย็น
โดยเฉพาะอำเภอบึงโขงหลง

ครั้งหนึ่งทุกช่องตอนนี้ยังไม่มีช่องเยอะขนาดนี้

พี่ไปไปพักผ่อนธรรมดา

ซึ่งบึงโขงหลงเนี่ยอยู่ติดกับเทือกเขาภูลังกา

เหลืออยู่แค่สิบเก้าองศา
ฮ่องกงยังยี่สิบกว่าอยู่เลยนะ
แต่ขนาดเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้หนาวธรรมดา
มันมาพร้อมกับลมกระโชก แรง แต่อันนี้ หนาว
ซึ่งปกติแล้วทุกวันนี้เวลาไปเนี่ย
เวลาที่ชาวประมงเขาตกปลาแม่น้ำโขงขึ้นมาได้เนี่ย
จะมีความสุขมากเพราะมันจะสดจริงพี่
ปลาแม่น้ำโขงจริงทุกวันนี้หากินยากแล้วนะ

ปลามันมันไหว้ไปวางไข่ไม่ได้แล้ว

มันเป็นว่าเพราะฉะนั้นปลาหลายอย่างเนี่ยมันจะหมดไปแล้วรุ่น
ถ้าสมมุติรถเมย์มีลูกก็จะไม่มีโอกาสเห็นปลาแล้วนะฮะ
ป่าบึงเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้
ชาวประมงที่อยู่บึงโขงหลงเนี่ย

คุณคิดดูว่าคลื่นเนี่ยสิบถึงยี่สิบเซนติเมตรมันก็ไม่ได้สูง
แต่ก็อันตรายเกินกว่าเขาใช้เรือเล็กกันไงพี่
แต่ที่เด็ดกว่านั้นตามหน้าเราไม่เห็นภาพอย่างนี้มานานแล้วเนาะ
จริงแล้วชาวบ้านเนี่ยก็ต้องจุดไฟกันนะ
แล้วก็ไปถึงปุ๊บก็ต้องมาย่างข้าวจี่
อย่างที่บอกว่าวันนี้ข้าวจี่พร้อมกับลดความหนาวเย็นก่อนออกไปทำงาน
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาถามว่า
กรุงเทพมหานครจะหนาวไหม

นะฮะเราไปพยากรอากาศวันนี้ว่าบริ บริเวณความ
กดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง
โดยเฉพาะแล้วก็มันจะจากจีนมา

เก้า นะฮะ ก็วันนี้
อุณหภูมิจะลดอีก สามถึงห้า องศา

ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลขนี้ไม่มีที่เรา

อยากไปอีสานมาก สามถึงห้า องศา
ส่วนบริเวณยอดดอยมีอากาศอากาศหนาวถึงหนาวจัด
มีน้ำค้างแข็งบางที่นะฮะ
แล้วก็สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังมีกำลังแรงขึ้น
ภาคใต้ฝนยังเยอะอยู่นะฮะ

อุณหภูมิตอนนี้ที่จริงแล้วสิบเจ็ดองศา

พรุ่งนี้น้องคายอุดรธานีแม่ห้องศร
พรุ่งนี้สามจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่น่าอยู่ที่สุด

เพราะฉะนั้นสิบเจ็ดองศาจะอยู่กับอีสานตอนบน

ในขณะที่สิบหกองศา
เขาคาดว่าจะเป็นจังหวัดบึงกาล

เขาอะนะแต่ในตัวเมืองไม่น่าใช่ไหม

เราไปกันที่สิบห้าองศา

เลย เลยอาจจะเป็นไปได้นะ
จังหวัดเลยเนี่ยคุณอยู่ที่สิบห้าองศานะฮะในขณะที่ยังไม่จบสิบสี่องศาเซลเซียส
จังหวัดพะเยา พะเยาขึ้นไปทางลาวใช่ไหม เหนือสุด ไปทางลาว จังหวัดพะเยา ฮะ
ส่วน ทีมงานทั้งหลายที่ไปทำการถ่ายทอดสดตอนนี้ทุกรายการอยากจะขอไปเชียงรายหมด
เพราะอะไรรู้ไหมอากาศมันเหมาะกับการทำงานจริง
พรุ่งนี้เชียงรายเขาคาดว่า
น่าจะอยู่ที่ สิบสาม องศาเซลเซียส
หนาวจริงแบบนี้บนยอดดอยต้องหนาวมากนะ
จะเล็กตัวเดียวไหมอะพวกดอยอินทนนท์อะไรอย่างนี้

น่าจะอยู่ประมาณแปดเก้าองศา

รู้สึกจะเป็นจังหวัดน่านหรือแพร่สักอย่าง

อันนี้ขึ้นไปบนดาวอังคารกันบ้างดีกว่านะคะ
ก็คือองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ
ในการลงจอดบนดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้แล้วนะคะ
คือบนดาวอังคารหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาของการลงสู่พื้นนาน เจ็ด นาทีด้วยกัน
ซึ่งถือว่าเป็นการชี้ชะตาเลยว่าการลงจอดนั้นจะสำเร็จหรือไม่ในเจ็ดนาทีนี้นะคะ
ก็ส่งสัญญาณวิทยุกลับมายังโลกแล้วเนี่ยนะคะ
ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีห้าสิบเก้าวินาที

ซึ่งถือว่าเป็นการยืนยันว่าการลงจอดประสบความสำเร็จ
ซึ่งอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรของดาวอังคารค่ะ
ผ่านเลนตาปลาที่เปลือไปด้วยฝุ่นเลย
เพราะว่าลงจอดปั๊บแล้วก็ถ่ายส่งมาให้เลย
แล้วก็ถือว่าจะส่งภาพที่ชัดเจนกว่านั้น
กลับมาอีกในไม่กี่วันข้างหน้าที่จะถึงนี้นะคะ

ท่องอวกาศเป็นระยะทางนะคะเกือบ สี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านกิโลเมตร
กว่าจะไปถึงเนี่ยนะทำภารกิจ
ทำภารกิจสำรวจโครงสร้างภายในของดาวอังคารค่ะ
ซึ่งจะทำให้ดาวดวงนี้เนี่ยเป็นดาวเคราะห์ดวงแรกนอกจากโลกนะคะ
ที่มีการตรวจสอบในเรื่องนี้
เพื่อทำให้ความเข้าใจว่ามันสร้างจากอะไร
ตั้งแต่ชั้นแกนกลางจนถึงชั้นเปลือกหุ้มดาวด้วย
คือเครื่องวัดแรงสั่นสะเทือนของฝรั่งเศสอังกฤษ
ใช้ตรวจจับแผ่นดินไหวบนดาวอังคาร
ซึ่งแรงสั่นสะเทือนนี้เนี่ยจะช่วยเปิดเผยว่าชั้นหินที่อยู่ที่ใด

ซึ่งก็จะขุดลงไปใต้ดินของดาวอังคารลึก ห้า เมตร
เพื่อจะวัดอุณหภูมิของดาว
อย่างสุดท้ายก็คืออุปกรณ์ตรวจสอบโครงสร้างภายในและการหมุน

ที่ระบุการโยกคลอนของแกนดาวอังคารได้อย่างแม่นยำ
เพื่อจะหาว่าแกนของดาวอังคารนั้นใหญ่แค่ไหน

ข้อมูลข้างต้นจะทำให้นักวิทยาศาสตร์
สามารถนำไปเปรียบเทียบกับข้อมูลของโลก
เพื่อจะหามุมมองที่แตกต่างว่าดาวเคราะห์หินรวมตัว
แล้วก็วิวัฒนาการอย่างไรในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ไม่แน่ต่อไปเราอาจจะไปอยู่บนดาวอังคารได้ไหม

คงไม่ใช่ในวัยเรา
น่าจะอีกหลายศตวรรษเข้าไปข้างหน้า
อืมนั่นแหละก็เป็นการสำรวจต่อไปนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะพักจากการอ่านข่าว
ได้เวลามาใส่ใจในเรื่องของการถนอมผ้ากันบ้างค่ะ
วันนี้เรามีตัวช่วยพิเศษมากมาดูแลสาวโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ

พร้อมกับดูแลผ้าช่วยถนอมผ้าและถนอมผิวดุดธรรมชาติ
พรีเซนเตอร์คนใหม่ดีกรีนางเอกคุณโบเมลดา
นี่คนนี้คนนี้จ้ะ
เรียกว่ามาแจกความสดใสกันไปทั่วทั้งกองถ่ายเลย

นี่แหละที่ปังมากในบรรดาสาวๆที่ต้องการถนอมเสื้อผ้านะคะ
มั่นใจได้เลยว่าถนอมมือและถนอมผ้า
ที่สำคัญผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดอาการคันระคายเคือง
ทั้งเหมาะทั้งซักมือแล้วก็ผ่านเครื่องด้วยนะคะ เครื่องซักผ้าด้วย
ตั้งแต่ซักจนหยิบมาใส่ก็ยังหอมหอม
ที่สำคัญยังซักสะอาดช่วยป้องกันคราบสกปรก
ไม่ให้ย้อนกลับมา เกาะติดบนเสื้อผ้าเราด้วย
ไม่ทิ้งคราบขาวเคยบ้างไหมว่าใช้ผงซักฟอก
ปุ๊บแล้วมันชอบติดครับโดยเฉพาะเสื้อดำเนี่ยต้อง ทิ้งกันไป เลยอะ โอ้เห็นชัด
ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ไม่ทิ้งคราบขาวตกค้างบนเนื้อผ้า
ให้ต้องซักแล้วซักอีกซักแล้วซักอีก
จะทำให้ผ้าเนี่ยดีขึ้นด้วยนุ่มรื่นรีดง่ายด้วย
รุ่นนี้นะคะต้องเป็นเครื่องซักผ้าฝาบนนะ
แล้วก็มีให้เลือกหลายขนาดมากจนซักจะน้อยจะเยอะได้ตามใจนะฮะ
เลือกซื้อได้ตามใจเลยแถมยังซื้อง่ายค่ะ
มีขายที่ร้านค้าชะนำทั่วประเทศ
ถ้าเดินเจอปุ๊บก็ต้องรีบหยิบปั๊บจะได้หอมก่อนใครนะคะ
นี่แหละค่ะคือฮีโร่ของสาวที่จะเข้ามาช่วยให้ชุดสวยชุดเก่ง
ทุกชุดของคุณนั้นสวยไปอีกนานเลยล่ะค่ะ
คุณจำตายชุติมาซีซั่นเชนได้ไหม

เพราะได้สามีโคตรหล่อ

สามีไม่ใช่รวยด้วยตัวเขาเองด้วยนะฮะ เก่ง
น้องเขาเนี่ยพิธาเนี่ยเป็นคนที่เก่ง
จนสามารถเอาบริษัทตัวเองเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้
รุ่นเขา รุ่นเขา อายุยังน้อยเลยอะ
อายุน้อยกว่ารถเมย์อีก ใช่ใหม่น่าจะเด็กกว่ารถเมย์
จริงเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่หาเงินได้เยอะมาก
ตอนนั้นคนผู้หญิงทั้งประเทศรวมทั้งผู้หญิงในใน
ในวงการบันเทิงอิจฉาผู้ตายหมดแต่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ

ตายติดเที่ยวมีปัญหาครอบครัวแน่ตายชอบปาร์ตี้
วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ เอาไป
ตอนนั้นเรียกได้ว่าแม้กระทั่งดาราด้วยกันเนี่ยก็อิจฉาตาย

เราบางทีไม่ต้องเป็นนางเอกแบบโอ้โหสวยงาม
แต่ได้สามีเพอร์เฟคได้ขนาดนี้
จากการ เล่นละครเนี่ยนะ เอาอย่างนี้ เขาเนี่ย
รู้สึกจะเล่น Season Change จริงนี่ดูสามีเขาสิพี่

เด็กแล้วเป็นเด็กที่สร้างตัวเอง
คือ Season Change นี่ฉายตั้งแต่ สามสิบเอ็ด สิงหาปี สี่เก้า ผ่านมา สิบสอง ปี

แต่ตอนที่เขาจะแต่งงานเรามาเห็นภาพอีกทีนึง

เห็นอีกทีนึงอ้าวตายแต่งงานแล้วเหรออะไรอย่างนี้

รู้สึกว่าจะมีอักษรย่อในโลกโซเชียลนี่แหละ
สามีไฮโซเตรียมหย่านางเมียนางเอก

หลายคนก็พากันคาดเดาไปต่างว่าใคร
เพราะคิดหลายคนลืมไปแล้วด้วยว่าตายเคยเป็นนางเอก
นางเป็นนางเอกหนังซีซั่นเชนอยู่ช่วงนึง

ในเวลาต่อมาผู้สื่อข่าวก็ไปจ่อไมค์
ถามเรื่องราวข่าวคือผู้ชายเนี่ย
เขาเนื่องจากเพื่อนเขาจะเยอะในวงสังคม
เวลาเพื่อนเปิดธุรกิจเพื่อนเปิดอะไรอสังหา
คุณพิธา ต้องใช้ว่าสามีของคุณตายชุติมาเนี่ย
อดีตแล้วอดีตนางเอกดังแล้วกัน

ถึงเรื่องนี้หนุ่มทิมเผยว่ายอมรับว่ามีปัญหา

เรื่องพวกนี้ต้องอดทนและต้องมีสติ
ใช้สติปัญญาให้เยอะก็พยายามจะหาทางออกร่วมกัน
แล้วพูดคุยเพื่อที่จะเมคชัวร์ว่าลูกเป็นตัวหลัก
เพราะลูกกำลังน่าลูกสองขวบกว่า
อักษรย่อต้องเป็นคนพี่ต้องเป็นคนอ่าน
ตั้งแต่เมื่อไหร่อะ เนี่ยน้องเอาให้พี่เลย
อักษรย่อที่ที่มีมาในกระทู้พันทิพย์เนี่ยมีอันนี้ขึ้นมาก่อน
นางเอกปาร์ตี้จนสามีเตรียมฟ้องหย่า

ลือกันสนั่นสำหรับคู่รักคนดังระหว่างนางเอก
ที่มีผลงานละครไม่กี่เรื่อง
กับสามีไฮโซโบใหญ่
ภายนอกหวานแหววไม่เกรงใจใคร
แต่ความสัมพันธ์แท้จริงขนาดนี้

นางสาวติดปาร์ตี้
ติดปาร์ตี้รักในเสียงดนตรี

จนป่วยเข้าโรงพยาบาล
เป็นการด่วนงานนี้ด้านสามีไฮโซต้องปาดเหงื่อดูแลลูก
เอือมระอากับพฤติกรรมของเมียรักไปจนหมดความอดทน
ลั่นวาจาเตรียมเซ็นใบหย่าขอแยกทางและเลี้ยงลูกเอง

สามีหล่อไหมล่ะ เป็นพระเอกได้เลยอะ แล้วตัวจริงหล่อกว่านี้อีก มากคุณทิม
อืมใช่เขาก็นานแบบนี้ตั้งแต่ต้นอะ เท่ากัน
ผู้ชายน่าจะถึงแล้วตอนนี้ตอนนี้น่าจะถึงแล้ว

แต่ตอนนี้เขาแต่งงานกันมาหลายปีแล้วไง ตอนนี้น่าจะถึงแล้วเด็ก แต่งเพิ่งยี่สิบสี่ยี่สิบห้า something อะไรอย่างเงี้ย แต่มาเห็นเขาตอนอายุฉันเคยเจอเขาตั้งแต่เขายังอายุไม่ถึงยี่
ฝ่ายหญิงเนี่ยติดปาร์ตี้ไม่เลี้ยงลูกจริงไหม
ตนขอไม่คอมเมนต์ดีกว่า ต้องให้เกียรติฝ่ายหญิง
เรื่องนี้ก็ยากขอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นเรื่องภายใน ครอบครัว หรออื

ส่วนที่แฮชแท็กสตรองแดด คือหมายถึงว่าลูกหนักสิบสองกิโลแล้ว

แล้วผู้จัดการก็โทรมาหามือหนึ่งต้องต้องรับ

หลังจากที่เราเอาอย่างนี้เราไปดูความหล่อของเขาสักนิด
ไปดูความหล่อไปดูตอนที่เขาตอบคำถามไปสักนิดนึงดีกว่า
ครอบครัวเราตอนนี้ยังยังโอเคอยู่ไหมคะหรือว่ามันอยู่ในระดับไหน
ก็คงต้องยอมรับว่ามีปัญหาแต่ก็พยายามอยากจะช่วยกันแก้ปัญหาอยู่
เอาลูกมาเป็นตัวหลักก็พยายามอยู่ที่โฟกัสที่ตัวพี่พิมเป็นตัวหลัก

ความเป็นสามีภรรยามันยังเหมือนเดิมไหมครับ

หมายความว่าไง วะ อะ

เขาก็ประคับประคองกันก็ช่วยกันอยู่นะอืม
ในอินสตาแกรมส่วนตัวหลังจากที่เจ้าฝ่ายชายให้สัมภาษณ์คุณตายชุติมาอดีตนางเอกดัง
ก็โพสต์รูปแล้วก็ความลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเองเนี่ย
หลังจากที่มีข่าวขาเตียงหักแล้วก็สามีออกมาให้สัมภาษณ์
ซึ่งเป็นรูปคู่กับลูกสาว
ก็คือนี่แหละความรักในชีวิตของเขา
เขาจะทำต่อสู้เพื่อคนคนนี้นะ
เพื่อพิพิม หม่าม้าทำได้ทุกอย่าง

หลังจากที่สาวตายโพสต์รูปแล้วก็ข้อความดังกล่าว

แล้วก็หนึ่งในนั้นมีซิงเกิลมัมอย่างแอปทักษะออน

เหมือนเขาเป็นแบบว่ากลุ่มแม่ลูกแม่ลูกรุ่นรุ่นเดียวกันอะไรอย่างนี้

แล้วก็ให้กำลังใจสาวตายในรูปดังกล่าวอีกด้วย
งานนี้ถึงจะไม่ได้คอมเมนต์แต่ก็กดไลค์นั่นแหละ

คุณผู้ชายก็บอกว่ามีปัญหาแต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียด
เขายังไม่เล่าเขาบอกว่าเขาก็กำลังประคับประคอง

ทำเอานางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิดนะคะออกอาการงอน
เมื่อหนุ่มคนรู้ใจอย่างพันธุ์ตำรวจตรีศักดิ์สุนทรเปรมานนท์หรือสารวัตรหมี

ที่ดูใจกันมานานรักกันนะคะรู้กันไปทั่วประเทศเนี่ยนะคะ
จนต้องโพสต์ภาพไปนะคะแล้วก็บอกมีข้อความว่า

หลังจากนั้นฝ่ายสารวัตรหมีก็โพสต์ภาพการกุมมือกันของทั้งคู่นะคะ
ซึ่งแปลได้ว่าไม่ว่าจะกี่ปีหรือกี่เดือน
ฉันจะไม่วันปล่อยมือเธอเพราะทุกวันคือวันครบรอบของเรา
รอรอดค่ะสารวัตร

หรือพวกเราเนี่ยก็ถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงาน

ไม่รู้เขาตอบมาอย่างนั้นเขาตอบมาอย่างนั้น จบแล้วยัง
จบแล้วยาย่าจบแล้วเอารอดูว่ายังไงค่ะ เอาละค่ะ

ถูกต้องเมื่อวันลอยกระทงที่ผ่านมานะคะคุณณเดชน์ก็ควงยาย่าเนี่ย
ไปดินเนอร์วันลอยกระทงด้วยกันก็รับนะคะบอกว่ามีฝันถึงเรื่องของงานแต่งงานด้วย
คบหากันมาหลายปีสำหรับคู่ของคุณณเดชน์กับคุณยาย่า
เรียกว่าควงกันไปเที่ยวแล้วก็ไปทำบุญร่วมกันบ่อยนะคะ
เรียกว่าติดอันดับคู่รักที่แฟนอยากเห็นแต่งงาน

ล่าสุดไปเจอคุณณเดชน์ก็เลยไม่พลาดที่จะเจาะไมค์ถามถึงเรื่องความรู้สึกสักนิดนึงลองไปฟังค่ะ
น้องต้องไปถ่ายละครอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็เพราะว่าผมจะกลับวันรุ่งขึ้นนะฮะ
ก็เลยเดี๋ยวไปกินข้าวกินอะไรกันหน่อย
ถ้ามีเวลาว่างก็จะได้เจอกัน

มีนานทีได้เจอกันก็ happy ครับผม
ไม่ได้ลอยครับไปไปกินข้าวกับกินของหวานกันนะฮะแล้วก็
แต่เพราะน้องเขาถ่ายละครยาว สิบห้า วันเลยอยู่ที่เชียงใหม่ สิบห้าวันนี้ไม่คิดถึงเหรอคะ ครับตาม
นั้นพี่ ตั้งสิบห้าวัน ต้องไปฟังเพลงพี่เบิร์ดธงชัยไหม
บินไปนะครับ มี ฝนที่ตกทางโน้น
นี้ยายาเหมือนแม่ปลามากเลย เอานางบวชเรียน น่ารักเนอะ
ใช่เขาเรียกว่าอันนี้ไปถามเขาเนี่ยนะคะคุณณเดชน์ก็บอกว่าส่วนตัวเรื่องของการติด

ให้แต่งงานด้วยมากที่สุดนะคะเขาบอ กว่า ขอบคุณครับที่ช่วยฝันอ๋อไปจ่ออย่างนี้ไง
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ก็น้อมรับเอาไว้แล้วกัน

ถามว่าคิดไหมยังไม่คิดเลยมันก็ไม่ได้นะครับ

หลายอย่างเราก็ต้องแพลนเอาไว้ด้วย
แต่ว่าอะไรจะเป็นยังไงก็ต้องดูกันต่อไปในแต่ละวัน
ฝันนั้นจะเป็นจริงได้มันก็อยู่กับว่า

สิ่งแวดล้อมครอบครัวเป็นยังไง
การที่ฝันมันจะเป็นจริงได้มันไม่ได้มาจากเราคนเดียว

เจอเป็นผู้ใหญ่มากเลยแบร์

เรื่องนี้ก็คือเรื่องแก๊งเฟอร์บี้มีข่าวว่าแตก
ก็ไปถามเต้ยเลยเพราะวันที่ปฏิทินมาเซ็นปฏิทินเนี่ย
เฟอร์บี้เขานั่งแยกกันมีเก้านั่งขั้น

เต้ยเขาก็มาบอกว่าเขาขอเคลียร์หน่อย

ทำไมถึงไม่นั่งประกบกับมิ้นท์มิ้นท์ก็แยกเต้ยก็แยก
ไม่ปล่อยเวลาให้ชาวเน็ตต้องดราม่ากันนานนะฮะนางเอกซุปตาเจ

งานเซ็นปฏิทินที่ผ่านมาหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่แมท

นะคะ ใช่เซ็นปฏิทินที่ที่ของช่องสามเนี่ยนะคะ ปฏิทิน
ทางน้องมิ้นเขาขึ้นไปนั่งตรงกลางส่วนเต้ยมาก็นั่งต่อจากมิ้น
แล้วน้องก้าวขึ้นมาต่อจากนั้นก็เป็นแมท
ไม่ได้ไม่ได้มีการแยกก็ขึ้นตามคิวนะคะ
รู้สึกยังไงล่ะที่คนสงสัยว่าเราสามคนทำไมไม่นั่งใกล้กัน
ก็มันเป็นเรื่องของการทำงานค่ะเต้ยกล่าวนะคะ

แต่พอดีวันนั้นเราขึ้นมาเวทีแบบนี้ก็นั่งตามคิวกันไป

ตอนลงจากเวทีเต้ยก็ต้องบอกก่อนว่าที่ไม่ได้เจอกัน
เพราะต่างคนต่างรีบแยกย้ายกลับบ้านของตัวเองหมด
เหมือนทุกคนมีคิวของตัวเองอยู่แล้วเลยไม่ได้เจอกันหลังงาน
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่คนจับตามองไม่เลิกแล้วก็บอกว่าแตกกันนะฮะ
บอกว่าอยากให้มองว่าเราเป็นเพื่อนร่วมช่อง
รู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้อยากให้จับตามองอะไรแบบนั้นเลย
เพราะเพื่อนกลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราแฮปปี้และสบายใจ
ที่ออกไปสนุกสนานกันแล้วเมื่อไหร่จะรวมตัวกันอีกนะคะ

ถ้าหากว่าว่างเราก็คงจะได้นัดกัน
แล้วสรุปก็คือแก๊งเฟอร์บี้ตอนนี้ยังแนบแน่นเหมือนเดิมเปล่า

ตอนนี้นะคะก็แมทก็โพสต์รูปล่าสุดเนี่ย

ตอนนี้มีคนเข้าไปชมรูปของแมทรูปล่าสุดนะคะ
แล้วโพสต์นั้นก็เปิดให้เข้าไปเม้นต์ใต้ตามปกติแล้ว

ส่วนมากก็เข้าไปให้หัวใจนะ
เราก็เพิ่งดูเนี่ยแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เป็นไปตามนี้ค่ะ
หลังเราเห็นพระเอกของเราที่เมื่อก่อนนี้
เป็นนักร้องศิลปินที่ชะนีกิ๊กพวกหนูเคยกิ๊กกัน

เคยมีผัวฝรั่งยังมีอีกตั้งหลายคน
เป็นมีแฟนเป็น ทุกวันนี้
มาเป็นดาราเล่นเป็นดาราช่องฉันน่ะช่องแกมมี่อะ

ไปแล้วค่ะดาราช่องฉันเป็นพระเอกอยู่ดีๆตอนนี้ไปแล้วค่ะ พระเอกด้วย

เป็นดาราไปได้ผัวที่อเมริกาเป็น

ผัวเป็นทนายแล้วลูกครึ่งญี่ปุ่นอเมริกา

หนึ่งไงเธอเต็งชื่ออะไรนะเต็งหนึ่ง

เต็งหนึ่ง เต็งหนึ่งด้วยเหรอ เต็งหนึ่งบอกประกาศตัวแล้วนางเปิดเผยแล้ว

ยังไม่หมด นิดเดียวเอง ยังไม่หมดตอนนี้น้องเขื่อน เราก็รู้อยู่แล้วว่าน้องเขื่อน
เขื่อนเคโอติกหรือภัทรดนัยเนี่ยหรือเกียรติตอนนี้โลกของเขา ภัทรดนัย
นี่อุ้ยกำลังสีชมพูมีผัวไงเธอเป็นนะหลังเปิดตัวความรักลงล็อกกับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ
ดูเขาถ่ายรูปซิ อ๋อเหรอ นี่จะแต่งงานแล้ว
เห็นไหมล่ะเป็นชะนีกันยังไม่มีงานแต่งงาน
เขื่อนมาก่อนแม่สักเต็มตัวขนาดนั้น มีแล้วค่ะ จะลั่นระฆังวิวาแล้วค่ะหนู
เพราะว่าหวานมากแล้วเขื่อนก็แบบเขาบอกรักหวานจึงแอบมีมารผจญมากวนหัวใจ

พี่ว่าคำถามนี้หนูเป็นเจนนี่เหรอคะ
ชอบคำชอบคำตอบนี้ตลก ใช่ เลียนแบบ

เนาะ น่ารักดี คำถามนี้ไม่น่าถามเลย
คำถามนี้น่าถามนะคะมารยาทนิดหนึ่งนะคะ

นี่เจนี่นะคะนี่เจนี่
วันนี้มูไนท์จะกลับมาเจอมาดามอีกทีหนึ่งตอนสี่ทุ่มสิบนาที

นางไม่เคยนางถ่ายละครทีละเจ็ดแปดเรื่องอะ

แต่สิ่งหนึ่งวิธีการมูของเขาคือการถือพรหมจันทร์
เขาไปรับปากกับพระแม่กาลีว่า
ชีวิตเนี่ยสิบปีเนี่ยตั้งแต่เขารับปากกับแม่กะลีว่า
ของงดเสพสังวาสตลอดชีวิต

ไม่ว่าจะเล่นหนังอะไรได้รางวัลตลอด
แล้วทุกครั้งที่แบบว่าพระแม่กาลีอยากจะให้เขาไปหา

จะเป็นยังไงสี่ทุ่มสิบนาทีวันนี้
ทางสี่ทุ่มยี่สิบนะฮะแหมพูดผิด
ทุ่มยี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวี